คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของหลานกับปู่
คือจริงหลานเจ็ดขวบอยู่กับปู่อยู่กันสองคนนั่นแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าปู่เนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วดื่มหนักมาก
พอดื่มก็เมาไม่รู้ค่ะว่าหลานไปไหน
สรุปคือหลานหายตัวไปเอ้าทีนี้ก็ต้องตามหากันล่ะค่ะคุณผู้ชม
นี่เจ้าหน้าที่เขาทำงานในการตามหาเด็กมาเต็มที่เลยนะสองวันแล้ว
หากันมาตลอดค่ะจริงเจ้าหน้าที่เขาเพิ่งได้รับแจ้งเหตุเมื่อวานนี้เอง
ตอนหกโมงเย็นแต่น้องเนี่ยหายไปเมื่อวันพฤหัสตอนสิบโมงเช้านะคะ
นี่พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุเมื่อวานตอนหกโมงเย็น
ก็มีทั้งกู้ภัยมีทั้งชาวบ้านสี่สิบกว่าคนกระจายกำลังการออกตามหาน้องไก่
อายุเจ็ดขวบ น้องไก่เนี่ยหายออกไปจากบ้านที่บ้านมมรื่นตำบลคลองลานพัฒนาที่คลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
นี่คือหน้าตาของน้องไก่เจ็ดขวบเองคุณผู้ชม
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอนหกโมงหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้ตอนเย็น
เจ้าหน้าที่ก็แยกย้ายกันหาทุกห้องในบ้านเลยไปดูรอบบ้านก่อน
มีไหมทุกห้องในห้องในบ้านเนี่ยไม่มีแล้ว
แล้วก็ในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะรกเหมือนกันนะดูตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับ
ก็ต้องค้นหาเพราะว่ามีแต่กองอะไรเต็มไปหมดเลยคุณ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในห้องนอนมีกองเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะฮะ มุ้งเนี่ยผ้า
มากองรวมกันแบบนี้เนี่ยนะคะพอในบ้านหาไม่เจอรอบบ้านก็หา ครับ
หาไม่เจอเอาเดินเลยไปไปดูไร่มันสำปะหลังไปดูทุ่งนาไปดูบ่อน้ำ
บ่อน้ำเนี่ยมันลึกแปดเมตรนะคะก็กังวลไงว่าเอ๊ะไม่รู้น้องไก่จะตกน้ำจมน้ำหรือเปล่า
ตะโกนเรียกน้องกายน้องกายเนี่ยเออไม่มีเสียงตอบรับกลับมานี่นี่อันนี้คือตอนไปที่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องเอาท่อนไม้ไผ่นะคุณนะต้องไปตัดต้นไผ่มาเลยนะฮะ
ยาวแล้วก็เอามากระทุ้งกระทุ้งในบ่อหน่อยนะฮะว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้บ่อหรือเปล่านะครับ
ทีนี้หาตั้งแต่ช่วงเย็นค่ำสองชั่วโมงผ่านไปไม่เจอน้องไก่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูนะปู่ก็เลยจุดทูบจุดทูบอธิษฐานบนบานต่อสารพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
นี่ค่ะตอนที่ปู่จุดทูปจะโดนบันดาลให้เบิกตาเบิกทางอยากให้เจอหลานอยากให้หลาน ปลอดภัยจาก สตาร์ท
ทีนี้การหายตัวไปของน้องไก่เนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณปู่
คุณปู่เนี่ยอยู่ในอาการมึนเมายังเมาสุราอยู่อะค่ะ เมามากนี่คุณนี่พยายามจะใส่กางเกงตัวเองอยู่นะฮะ
แต่ว่าต้องลงมาจากบ้านแบบนี้นะครับ คือพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะคุณแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้
คือสิ่งที่จับใจความได้ปู่บอกว่าอยู่กับหลานสองคนตั้งแต่หลานหายเนี่ยนะก็ออกตามหาเหมือนกัน

อยากรู้จังเลย ไม่ไม่

เกี่ยว ทำไมทำตัวเหลวเละไม่อยู่ พี่เอ๋ยน้องขอร้องว่าหรือไม่ไหว้ก็ไหว้เอาพี่ เออ มัน
ไม่เกี่ยวหรอกมัน
แกะ ไม่ได้ห่วงมันหรอห่วงเหล้าใช่ไหม

ยังไม่จบนะคุณนะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามคุณปู่ท่านนี้อีกคุณปู่เนี่ย
หลานเนี่ยเป็นยังไงนะคุณปู่ก็เออมันก็ไปเล่นตามภาษามันก็ไปหาแมลงกินอะไรอย่างเงี้ย
คือปู่พูด ไม่รู้ เรื่อง ปู่เมา มาก ไม่ใช่แค่ปู่อย่างเดียวนะคุณผู้ชมคือพ่อของน้องไก่เออ พูด ไม่รู้เรื่องจริง เออ
พ่อของน้องไก่คือนายพยาวถาวรอายุสามสิบสามปีเนี่ยเขาเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะพ่อก็ทำงานอยู่
แล้วพอมารู้ว่าลูกหายตัวไปวันพฤหัสตอนสิบโมงเนี่ยมีคนไปบอกที่ทำงานไง
พอเลิกงานเสร็จปั๊บพ่อรีบออกตามหาเลยหาจนทั่วทั้งหมดไม่เจอ
แล้วพ่อก็เล่าให้ฟังว่าพ่อมีลูกสองคนเป็นผู้ชายหมดเลย
น้องไก่เนี่ยเป็นลูกคนเล็ก ทีนี้ก็ถามพ่อไงว่าพ่อน้องมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวอะไรยังไงไหม
พ่อบอกว่าไม่น้องไก่ไม่ได้มีปัญหาไก่เป็นเด็กร่าเริงไก่ชอบเล่นแถวระแวกบ้านนั่นแหละ
คือจริงน้องก็ยังเล็กไงไม่มีเพื่อนเล่นก็จะเล่นกับปู่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
จริงพ่อกับน้องไก่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะเออเพราะว่าพ่อเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำไง
พอพ้นโทษออกมาเสร็จแล้วปุ๊บก็แยกบ้านไปไปมีภรรยาอยู่กับภรรยาอีกคนนึงคนใหม่อะ
ทีนี้แล้วก็เอาลูกชายคนโตไปอยู่ด้วยแต่ว่าน้องไก่อยู่กับคุณปู่
อย่างหนึ่งนะที่ชาวบ้านเขาสงสัยเขาสงสัยว่าเอ๊ะน้องหายไปสิบโมงของวันพฤหัส
แล้วทำไมทำไมเพิ่งแจ้งให้เจ้าหน้าที่รู้เมื่อวันศุกร์ตอนหกโมงเย็น
เออแล้วผู้เป็นปู่เนี่ยพาน้องไก่เนี่ยมาเลี้ยงดูแลกันอยู่สองคนปู่กับหลานเนี่ยปู่ก็เมาเหล้า
น้องไก่จะกดดันอะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะก็หนีออกจากบ้านไปหรือเปล่า
ทีนี้การค้นหาน้องไก่เนี่ยคุณผู้ชมคะก็หากันตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตอนหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ย
จนถึงประมาณสามทุ่มยังไม่เจอตัวนะทีนี้พอตอนกลางคืนมันก็มืดแล้วไงคะ
ก็ยากต่อการค้นหาก็ต้องยุติการค้นหาตอนสามทุ่มยังไม่เจอวี่แววของน้องเดี๋ยววันนี้ก็จะต้องดำเนินการค้นหาน้องไก่ต่อไปนะคะ นะครับ
ขอให้หาให้เจอนะนะครับ